ไทอัลห้าสิบกิโลเมตรบุคคลชายเส้นทางนะครับ
ถนนบายพาสันทรายไปดอยหางแล้วก็ไปสวนตุง
แล้วก็เข้าเส้นชัยที่พระตำหนักดอยตุง

ปั่นทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งล่าสุดที่มาเลเซียแล้วก็เจ้าของเหรียญทอง
ครั้งที่แล้วปั่นน้ำเดียวนะครับเข้าเส้นชัยด้วยเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบหก นาที สามสิบแปดจุดหกหนึ่ง วินาที
เหรียญเงินแล้วก็ทองแดงเป็นของสองนักปั่นจากจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ส่วนอีกเหรียญไทม์ไทอัลสามสิบกิโลเมตรบุคคลหญิงครับเหรียญทองเป็นชนิพรบัตริยะนะครับ
นักปั่นดาวรุ่งทีมชาติไทยจากกรุงเทพมหานครทำเวลา สี่สิบสอง นาที ห้าสิบสองจุดหนึ่งสี่ วินาที
เหรียญเงินเป็นเชียงใหม่นะครับทองแดงเนี่ยเป็นกรุงเทพมหานคร
ก็ติดตามผลการแข่งขันได้ทางหน้าจอไทยรัฐตลอดทั้งวันเหมือนกันนะครับ